ปีหน้ารายการทีวีของเรานะคะไทยรัฐทีวีของเราจัดจุกจัดเต็ม
เสิร์ฟความสนุกหน้าจอให้คุณผู้ชมแน่นอนค่ะหนึ่งในนั้นก็คือรายการร้องข้ามรุ่นค่ะ
เป็นรายการร้องเพลงที่ไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนนะคะเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ตึกไทยรัฐทีวีของเราเปิดรับคนที่มีความฝันแล้วก็ใจรักในการร้องเพลง
ให้เข้ามาออดิชั่นเพื่อแข่งขันในรายการร้องข้ามรุ่นค่ะ
ซึ่งความพิเศษของรายการร้องข้ามรุ่นก็คือเปิดรับผู้สมัครตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบไปจนถึงอายุเจ็ดสิบเลยทีเดียวถ้าใจยังไหวมากันได้ค่ะ
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยพกพาความมั่นใจมาแบบเต็มที่เลยนะคะทั้งเสียงร้องลีลาแล้วก็การเล่นดนตรีด้วย
ไม่ว่าจะวัยไหนก็ปล่อยหมัดเด็ดหวังเอาชนะใจกรรมการในรอบออดิชั่นกันแบบเต็มที่เลยค่ะ
อย่างน้องหนูหลายคนเขาก็มาพร้อมกับเครื่องดนตรีแล้วก็คาแรคเตอร์แบบชัดเจนเลยนะจ๊ะ
ส่วนวัยรุ่นเนี่ยเขาก็จัดเต็มขนเพลงยุค เก้าสิบ มาโชว์ให้คณะกรรมการได้ฟังกันด้วยค่ะ
รุ่นใหญ่อย่างคุณลุงคุณป้าหลายคนนะคะนอกจากจะยังแข็งแรงแล้วก็ใจสู้สุดใจแล้วเสียงดีบอกใครเลยค่ะ
อย่างคุณป้าท่านนี้นะคะยังสวยยังสาวแบบนี้เลยให้ทายอายุเท่าไหร่บอกให้เลยเจ็ดสิบแล้วค่ะ
ซึ่งคุณป้าเนี่ยเป็นอดีตแอร์โฮสเตสสายการบินชื่อดังนะคะแต่ว่ายังไม่ทิ้งความฝันในเรื่องของการร้องเพลงเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
เวทีที่จะเปิดให้ คน อย่างนี้มา มันไม่มีไงฮะเดี๋ยวนี้มันจะต้องมีจำกัดอายุอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้จะเปิดมามาแชร์กันอย่างเงี้ยมันมันน้อยไง
อาจจะต้องร้องเพลงที่แบบอ่อนกว่าวัย ถูก ได้ได้หมด แต่คุณถ้าเกิดเข้ารอบคุณป้าพร้อมทำการบ้าน ถูกน่าจะได้ ดูบรรยากาศก็คึกคักน่าดูกันแล้วนะคุณผู้ชมนะก็อย่าลืมติดตามกันได้นะสำหรับรายการร้องข้ามรุ่นทางไทยรัฐทีวีปีหน้าเจอกันค่ะ ใช่แล้วค่ะ